เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่
ก็ทำเงินได้ง่าย
ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่สวนผักเคล
วีออร์แกนิคหมู่สามตำบลคนทีอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชร
ที่แห่งนี้มีคุณเยาวลักษณ์ใจวิสุทธันสาเป็นเจ้าของสวนครับ
เริ่มแรกเลยก็คือเราปลูกสำหรับเพื่อที่จะรับประทานในครอบครัว
ลักษณะของผักของเราเนี่ยเป็นผักที่ตระกูลเดียวกับคะน้า
แต่เป็นลักษณะพิเศษเป็นตระกูลของเคล
คุณเยาวลักษณ์บอกว่าผักเคลที่ปลูกต้องเป็น
ต้องเป็นออร์แกนิกทั้งหมดต้องเป็นออร์แกนิกทั้งหมด
เพราะว่าคุณเยาวลักษณ์ปลูกไว้รับประทานเองในครอบครัว
และต้องการให้ผู้บริโภคท่านอื่นได้รับประทานผักที่มีประโยชน์
และคำนึงถึงความปลอดภัยอีกด้วยครับ
โดยผักเคลที่สวนแห่งนี้มีหลากหลายชนิด
มีทั้งผักไดโนเคล ผักคอรัสกรีน ผักสวิชชาร์ดและจิงจูชัย
ซึ่งเป็นพืชเน้นกินใบสามารถเด็ดใบรับประทานสดกันได้เลย
เรื่องนี้สายสุขภาพรู้กันดี
ส่วนเรื่องการดูแลเน้นเรื่องการปลอดสารเคมี
ส่วนวิธีการเก็บก็คือเด็ดไปตั้งแต่ด้านล่างขึ้นมาเรื่อย
ซึ่งจะทำให้ต้นแตกยอดขึ้นมาใหม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นานถึงหนึ่งปี
หากดูแลดีจะเก็บเกี่ยวได้นานกว่านี้อีกนะครับ
ซึ่งการปลูกผักเคลไว้ขายและปลูกไว้ทานเองเนี่ย
ทำให้คุณเยาวลักษณ์ประหยัดค่าใช้จ่ายและมีรายได้เข้ากระเป๋าเรื่อย
ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ